สายความเชื่อคุณสายมนต์ดำอะไรยังไงมาดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะ
ใครที่ชอบไปหาหมอให้เขาแก่กรรมให้สะดอกเคราะห์ให้เนี่ยต้องดูดีนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นร่างทรงค่ะเขาสามารถแก้กรรมได้
ไล่คุณสัยถอนคุณสัยไล่มนต์ดำอะไรอย่างเงี้ได้หมดเลยครับ
แต่วิธีการของเขาเนี่ยสิคะส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มามักจะเป็นผู้หญิง
เขาจะให้ใส่กระจมอกเป็นผ้าถุงราดน้ำมนต์จนตัวที่เปียกโชคเลยนะ
แล้วเขาก็จะเอามือเอามีดหมอเนี่ยรูปไลค์ไปตามร่างกาย
และที่หนักสุดก็คือล้วงเข้าไปใต้ผ้าถุงอะค่ะไปที่อวัยวะเพศเลยด้วยโอ้โห
ให้คุณผู้ชมดูดีกว่าดิฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงจริงๆ
ขึ้นไป ขึ้นไป
ออกมา ออกมา
ไอ ไอ
ออกมา
ออกมา
เนี่ยค่ะ ล้วงเหมือนหาของเลยค่ะเอาจริงจริงโอ้โห
ต่อให้เซ็นเซอร์ก็คือมองเห็นเนาะว่าเขาทำอะไรอะค่ะ
และอาการของผู้หญิงที่มาให้เขาแก้กรรมถอนคุณสัยอะไรอย่างนี้
ก็อาการก็ไม่ค่อยปกตินะคะเพราะว่าอยู่ก็หัวเราะ
อยู่ก็เหมือนแบบร้องคลวนคลางอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อะ คลิปนี้นะคะเพจเฟซบุ๊คชื่อแม่ทัพลิงอินร่างทรงโพสต์เอาไว้
เขียนข้อความบอกลงใหม่ก็ได้จำชื่อไว้ให้ดีนะ
สายยนต์สังทองอยู่กาญจนบุรีล่วงละเมิดอนาจารย์ทางเพศมาหลายสิบคน
คนคอมเมนต์กันแบบดูเดือดมากนะคะแต่ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยบอกว่า ครับ
ทีมข่าวเราก็ไปตรวจสอบจากข้อมูลที่ได้มาจากเพจนี่แหละ
สายยนต์สังทองชื่อนี้
เป็นชื่อจริงนะคะสายยนต์สังทองอายุสี่สิบสามปี
เป็นชาวตำบลหนองย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ไปตรวจสอบดูนี่เขาเป็นข่าวมาหลายครั้งแล้วค่ะ อ้างว่าเป็นร่างทรงปู่สมิงพรายดำรักษาคนถูกคุณไสยมนต์ดำ
ธีการก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะอาบน้ำมนต์ให้คนที่มารักษา
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็จะเอามีดหมอขูดตามร่างกาย
แล้วก็เอามือล้วงเข้าไปดึงสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายเขาว่าแบบนั้น
เราได้คุยกับเขาด้วยนะคะได้คุยกับนายสายยนด้วยนะคะ
เขาก็จะทำพิธีอย่างนี้แหละ ทำแบบนี้ทำเหมือนเดิม
นายสายนบอกว่าคลิปที่เพจแม่ทัพลิงเอามาโพสต์
เป็นคลิปที่ครอบครัวของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัด
มาขอเขาให้เขาช่วยไปขับไล่คุณสัยให้หน่อย
เพราะว่าผู้หญิงคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยมีอาการแบบแน่นหน้าอก
เหมือนมีอะไรทิ้มแทงอยู่ตลอดเวลาไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนก็ไม่หาย
พ่อของผู้หญิงที่มาทำพิธีเป็นคนถ่ายเองด้วยนะ
เป็นหลักฐานเลยว่าเขาไม่ได้ทำอนาจารย์แน่นอน
เพราะว่าพ่อของฝ่ายหญิงเป็นคนถ่ายคลิปนี้
มันคือการทำพิธีแก้คุณสัยมนต์ดำ
เขาบอกตอนแรกพ่อผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับหรอก
แต่พอเขารักษาแล้วลูกเขาหายพ่อเชื่อเลย
คลิปเนี่ยญาติคนป่วยซึ่งเป็นพ่อเป็นคนถ่ายคลิปไว้

ได้เห็นว่าลูกสาวตัวเองมีอาการป่วยผิดปกติ
เขาก็เลยถ่ายไว้เป็นหลักฐานว่าหมอเนี่ยทำแบบนี้อย่างนี้
ถ้าเกิดว่าหมอทำอะไรผิดพลาดหรือว่าหลอกลวงนู่นนี่นั่น
คุณสามารถมีหลักฐานโดยการที่คุณถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ย
ไปแจ้งตำรวจได้ แต่ในเมื่อรักษาหายแล้ว
พ่อคนป่วยได้เห็นกับตาว่าลูกสาวไม่ได้เป็นหน้าม้า
แล้วอาการต่างๆที่เป็นดูหาย แต่กับผมเองซึ่งก็ดูแล้วอะก็
พอมีความรู้ คนป่วยพูดมาโอเคของมันอยู่ตรงหน้าอก
เพราะอะไรหนูหายใจไม่ออกมีอาการแน่น
พ่อแม่พี่น้องอนุญาตไหมถ้าไม่อนุญาตผมก็ไม่กล้านะ

มันหายได้ไงนะก็
เลือดอยู่จุดที่สำคัญตามร่างกาย

ภรรยานายสายยนนะคะเอาภาพหุ่นปั้นมาให้เราดูเลย
เป็นหุ่นปั้นที่มีตะปูเสียบตามร่างกายแบบนี้
ภรรยาบอกนี่แหละคือจุดสำคัญ

มักจะใช้ตะปูตอกฝาโลงผีตายโหง
แทงเข้าไปที่หัวหน้าอก
ตา ปาก อวัยวะเพศ

แล้วก็เอามือไปดึงไอ้จุดต่างตรงนี้

เข็มนี่ก็คือตะปูตอกฝาโลงผีตายโหง

มีปาก มี มี มีขามีขาอ่านั่นแหละที่เห็นชัดเจนเลย
เนี่ยค่ะนายสายยนก็บอกว่าแล้วเขาเรียกค่ารักษาแค่สามสิบสองบาทเองนะเป็นค่าครู
แล้วก็มีค่าเดินทางค่าซื้อของทำน้ำมนต์อีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง
นายสายนบอกว่าเดี๋ยวสาธิตให้ดูไหมล่ะ
เขารักษาอาการไม่ไม่รักษาอาการปวดหลัง คุณใจเย็นดิฉันพูดไม่จบ อ๋อปวดหลัง
นี่นี่รักษาอาการปวดหลังให้ดูว่าทำยังไง แค่ตรงนี้นะ
นี่แล้วนายสายยนก็กางกรงเล็บออกมาเลยค่ะคือทำมือเหมือนกรงเล็บเสือแล้วก็แบบ อะลองดูดีกว่า

ครับ ครับ เราจะไม่พูดเยอะ
ดูนะ นี่คือการดึงมาแล้วไม่ได้ดม แต่เป็นการเป่าของทิ้ง เป่าทิ้ง

เสือน้อย อ่าลองลุกแล้วเดินดู เชื่อไปลงดม ควักมาดม ออกมา ควักลง
นี่ค่ะทีมข่าวเราบอกเลยนะว่า ปวดหลังเลิกพูดไปเลย

เขาบอกว่าคือมันต้องแบบ

ดึงออกมาเนี่ยขูดดึงมันออกมา

แสบหลังแทนนะคะ อะ โอ้โห

ถ้าย้อนกลับไปช่วงพฤษภาคมปีที่แล้ว

ให้เขานุ่งผ้าถุงแล้วก็เอามีดหมอเอามือเนี่ย

ครั้งนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นข่าวใหญ่เลยนะคะ
ตอนนั้นนายสายยนถึงขั้นท้าหมอปลามือปราบ
สัมภเวษีให้ไปพิสูจน์ที่บ้านเลยนะ

ค่ะ แต่ตอนนั้นที่หมอปลาไปไม่เจอนายสายยนเจอแต่ย่ากับแม่นายสายยนที่บ้าน ตีกันอีกต่าง ไม่ได้ตีกันหรอกทะเลาะกัน มีปากเสียงกันรุนแรงอะนะคะ จนสุด ครับ อืม
นะคะคือกระทำการอนาจารย์ช่อโกง

พรบประกอบโรคศิลปะแล้วก็พรบวิชาชีพเวชกรรมด้วย
แต่ก็ไม่รู้ว่าจากการแจ้งความครั้งนั้นเนี่ย
มีการดำเนินคดีไปแล้วหรือยังหรืออะไรยังไงแบบไหน
กระทั่งล่าสุดก็มีคลิปนี้ออกมาอีกค่ะ